ตั้งแต่ต้นรายการแล้ว
มีแต่คุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกว่า
ขอบคุณคุณลสลินมาก ยินดีค่ะ จำได้เลยแปดสามสาม
แปดนี่แหละ ไปเสี่ยงเซียมซีไปเสี่ยงเซียมซี
นี่ เนี่ยเลขปุ้ยอยู่ ไหนอะ หลังหลังดอมเนี่ยนี่นี่นี่นี่ นี่ อ่า นี่ปิดแมสอยู่นี่นะ
ชาวนครสวรรค์ได้โชคกันไปเยอะเลย
เดี๋ยวจะให้ปุ้ยเล่าเรื่องนี้ด้วยในหัวเขียวข่าวเด็ดครับ

ค่ะ

แปดสาม

ค่ะ

ฟองเบียร์งานนี้กลับมาทวงตำแหน่งเจ้าแม่ได้สมศักดิ์ศรีมากเลยนะคะ
แต่ว่าเสียดายที่เลขสามเนี่ย
เลขสามตัวไม่ได้เข้าเป้าคือเลขสามตัวไม่ได้เข้าเป้า
เพราะว่าเจ๊ฟองเบียร์บอกไว้ว่าถ้าเลขสามตัวเข้าเป้า

แต่เข้าสองตัวก็เลยยังไม่ได้บริจาคนะ
เข้าสองตัวก็เอาเหอะดูดิแปดสามอะ

ส่วนคนที่ขึ้นแท่นเจ้าแม่เหมือนกันก็คืออิงฟ้าวราหะมิสแกรนด์ไทยแลนด์นะคะ
ที่ให้เลขเข้าเป้ามาหลายต่อหลายงวดแล้ว
หนึ่งสิงหาคมก็ได้หนึ่งสี่จำได้ไหม
พอมางวดนี้แฟนคลับถามตัวเลขอิงฟ้าก็ตอบชัดเจนเลยว่า

เฮ้ยอิงฟ้าเอาเลขนี้มาจากไหนจ๊ะ

รู้สึกว่าสองตัวมันจะออกสี่สอง นี่ว่าห้าหนึ่งหนึ่ง มาจากไหน

อยากจะเอาทองไปปิดน้องอิงฟ้าซะละเกิน

นอกจากปิดทองน้องอิงฟ้าแล้ว ก็ต้องปิดทองน้องปุ้ยของผมด้วยครับโอ้

คือวันนั้นเป็นงานวันเกิดของอาจารย์แห้ว
พระอาจารย์แห้วเนี่ยฉายาหมอดูเทวดาเนี่ยก็ไป
ทีนี้ท่านบอกว่าเอ่อสามสี่สองท่านให้เองสามสี่สองค่ะ

แต่ลืมเนี่ยพอมาเสี่ยงเซียมซีได้สามแปดเลขอายุ

ชาวนครสวรรค์ถูกกันเต็มเลย
คุณผู้ชมท่านนี้แหละส่งมาแล้วส่งมาอีก
บอกขอบคุณคุณคุณคุณเลยนะ

เมื่อวานนี้ผมนั่งอ่านข่าวเย็นไทยรัฐอยู่

คุณเบิร์ตต้องถูกเลขแน่นอนเลย

ก็เลยรู้ว่าอ๋อเขาถูกเลขจากเจ้าปุ้ยกัน
คืออันนี้ไม่ใช่เรื่องมามอมเมานะ
นี่เขาไปทำมาก็สุดแท้แต่ดวงท่าน

พี่เบิร์ตผมเอาเลขจากที่นี่แหละไปแทง

คนชอบข่าวตัวเลขมีไอ้คนไม่ชอบมี

ไม่รู้พี่เขาซื้อที่ไหนกัน เออ ไม่บอก นี่แหละค่ะโอ้แต่เข้า

ทั้งสี่สองของอาจารย์แห้วแล้วก็ของปุ้ยสามแปด
พี่ปุ้ยไปนครสวรรค์นำพาโชคมาให้
เป็นโชคของแต่ละคนนะเป็นความเชื่อนะอืม

เศรษฐีใหม่มีหลายพื้นที่คุณผู้ชม
นครศรีธรรมราชมีเหมือนกันแล้วคนนี้เป็นเจ้าของฟาร์มหมูเลยนะโอ้โห
พี่สานิตยิ้มย่องครับ พาภรรยากับลูกชายนำลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สองใบเนี่ยไปลงบันทึกประจำวันที่สภ.ทุ่งใหญ่เมื่อช่วงเย็นวานนี้
บรรยากาศชื่นมืดเลยนี่ยิ้มร่าโอ้โหคุณภรรยาใส่แมสแต่ยังรู้เลยว่ายิ้ม
เจ้าตัวก็คือพี่สานิทเล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยฝันเห็นเลขสองตัวก็คือ
ตะเวนเลยตระเวนหาซื้อลอตเตอรี่เลยหวังแค่ถูกเลขท้ายเท่านั้นเอง
โอ้แต่พี่โชคใหญ่อะสิดวงเฮงครับ ได้รางวัลใหญ่เลยขึ้นแท่นเป็นเศรษฐีใหม่ในชั่วข้ามคืนครับ
ส่วนเงินรางวัลครั้งนี้เดี๋ยวจะแบ่งไปทำบุญแล้วก็เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้ลูกต่อไป
ครราชศรีมากันบ้างครับมีเหมือนกันนะฮะผู้หญิงคนนี้ครับคุณทิพพากร
เป็นเจ้าของร้านขายชุดกีฬานะในอำเภอปักธงชัยที่โคราชเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนดวงเฮงเหมือนกัน
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะเธอไปเที่ยวกับสามีแล้วก็ลูก

มีแม่ค้าลอตเตอรี่ร้องทักว่า หนูหนูเนี่ยมีลอตเตอรี่เลขท้ายสามตัวตรงกับเลขทะเบียนรถหนูเลยนะ
เหลืออยู่ใบเดียวเอาเปล่าช่วยซื้อหน่อยช่วยซื้อหน่อย เธอเอา ไงดีว่าไงดีวะอะ อื้อ ฮือ
ซื้อก็ได้ซื้อโดยไม่คาดฝันเหมือนกันว่าจะถูกรางวัลใหญ่งวดนี้ครับดีใจใหญ่เลยแล้วเงินรางวัลก้อนนี้ครับ
ไม่ได้เอาไปใช้อะไรหรอกเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้ลูกครับเนี่ยลูกตัวเล็กเนี่ยนะ
แล้วก็จะแบ่งไปสนับสนุนทีมฟุตบอลปักธงชัยศรีนรงค์ซึ่งสามีเธอก็ดูแลอยู่ด้วย
พี่บอลก็ได้ด้วย ค่ะ ดีดีดีเอ้าไปดูดาราคนดังดวงดีหน้าเดิมๆซื้อทำไมซื้อแล้วถูกทุกงวดเลยเนี่ย ไม่โบนะ
แค่นี้ค่ะ แต่ก็ฮัลโหลสวัสดีเพื่อนๆ รวยกันไหมวันนี้ นี่ค่ะอาภาโชว์ค่ะ ได้แค่นี้ค่ะ
แต่ก็รอดค่ะคุณขาลงทุนมาประมาณเกือบเกือบห้าหมื่นนี่ที่ไม่ถูก นี่ที่ไม่ถูกค่ะ
ที่ไม่ถูก นี่ที่ถูกค่ะ รับนี่หวยไม่แพงลอตเตอรี่ไม่แพง
ได้ใบเจ็ดสิบกว่าบาท แต่ก็ได้มาก็ พอสมควรค่ะแสนกว่าบาทนะคะก็ก็รอด
คืออันนี้ที่เอามาให้ ดูเอามาให้ดู สนุก สนุกแต่ว่าคุณผู้ชมอย่าไปซื้อเยอะ แบบพี่เขา นะฮะฮัลโหล สวัสดี เพื่อนๆรวย กันไหมวันนี้ นี่ค่ะ ขเออ
คือพี่ฮายเนี่ยคือท่านมีกำลังอะท่านก็ซื้อได้เยอะนะครับ อันนี้ครับพี่ฮายบอกได้มา ห้าหมื่น กว่าบาท
ถูกเลขท้ายสองตัวด้วยสามตัวด้วยได้เงินมาหลักแสนไม่โบไม่โบนะครับ
ส่วนอีกคนนึงครับคุณคุณอ๋อมสกาวใจนะครับแม่อ๋อมนะครับมากับเจ้าพ่อจอมทัพ
น้องกระดิ่งเงินกระดิ่งทองจำได้ไหมเมื่อวานนี้นะครับให้ โชคงวดนี้แม่อ๋อมถูกเลขท้ายสามตัว เออ
ฉบับ ตามซื้อเลขตามคศเกิดนะคศเกิดนะท่านท่านเกิดหนึ่งเก้าเจ็ดหกนะครับ
แล้วก็ถูกเลขท้ายสองตัวสี่สองอีกสองฉบับครับแม่อ๋อมเนี่ยตีความจากภาพแอฟสแตรกของเจ้าพ่อจอมทัพ
ส่วนน้องกระดิ่งให้แปดสามนะฮะแม่อ๋อมนะครับแม่อ๋อมก็ไปซื้อเหมือนปุ้ยหรือเปล่า
คุณผู้ชมดูให้ขำๆดูให้สนุกดูให้ยินดีกับเขาแต่อย่าซื้อเยอะแบบนี้นะเบิร์ตบอกแล้วนะ
พ่อน้ำสองกันบ้างพ่อน้ำสองมนต์สิทธิ์คำสร้อยนะครับโพสต์รูปถูกเลขหน้าสามตัวสามศูนย์ศูนย์นะครับ
บอกว่าพอหอมปากหอมคอ สองฉบับ นะฮะคือไปเหมาที่แผงตอนบ่ายโมงแม่ค้าบอกว่าลดให้ลดให้พี่มนต์สิทธิ์เอาไปเลย จ้า จ้า
ราคาตามกฎหมาย แปดสิบ บาท คือถ้าซื้อซื้อก่อนเวลานี้น่าจะแพง นี่คือเลหลังและเลหลัง
พี่มนต์สิทธิ์บอกว่างวดนี้ถูกแบบงงงครับปิดท้ายกันที่คุณเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้
โอ้โหคนนี้ก็งวดนี้เลขท้ายสามตัวแปดเจ็ดหกครับแล้วก็เลขหน้าสามตัวสองเจ็ดหนึ่ง สิบสอง สิบสามฉบับครับขออภัย
ฉบับได้เงินไปทำบุญ ห้าหมื่นสองพัน บาทครับ ค่ะ